ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีของไอซ์หีบเหล็ก

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลังจากที่การตรวจสอบไป
เจอโครงกระดูกมนุษย์เพิ่มถูกไหมคะที่ไปงมเอามาในน้ำ
ทีนี้เขาบอกว่ากำลังสอบหาอยู่
เห็นว่าอาจจะเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ที่อยู่กับแฟนนุ่มที่เคยอยู่บ้านในไอซ์ด้วย

หลังจากที่ตำรวจระดมกำลังเข้าตรวจสอบบ่อน้ำ
ในซอยเพชรชากะเสมสี่สิบเจ็ดนะคะ
ซึ่งก็คือบริเวณบ้านพักของนายอภิชัย
หรือในไอซ์ไอซ์หีบเหล็กนี่แหละค่ะ
ผู้ต้องหาที่นำศพของนางสาวกุ๊กกิ๊กใส่หีบ
แล้วก็ไปฝังดินในบริเวณบ้าน
เจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำพยานที่เป็นเพื่อนในไอซ์นะคะบอกว่า
ยังมีศพผู้หญิงคนอื่นที่ถูกนายไอซ์เอาไปถ่วงในบ่อด้วย
ก็มีการชี้จุดที่ในไอซ์เผลอปริปากออกมาตอนเมาอะ

พอมาแจ้งเจ้าหน้าที่หลังจากที่ในไอซ์ถูกจับได้
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังให้ทีมประดาน้ำลงค้นหาเลย
โครงกระดูกมนุษย์ห่อด้วยผ้าค่ะ
มีดัมเบลมัดโซ่ใส่กุญแจ
ทับด้วยประตูเหล็กและเก้าอี้ม้าหินนะคุณ

คือกะว่าไม่ต้องลอยขึ้นมาอีกเลยนะคะ
การค้นหาวันแรกเจอกระดูกมนุษย์ ยี่สิบแปด ชิ้น
เสื้อผ้าผู้หญิงแต่ไม่เจอกระโหลกศีรษะ

วันที่สองพบกระดูกสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะคะ

ชิ้น ไม่พบกระโหลกศีรษะเหมือนกัน ใช่เกือบสามร้อยชิ้น ครับ
วันนี้ตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรี
มีการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนะคะ
โดยเฉพาะข้อมูลของน้องออยสาวไซลาอีกคนที่หายตัวไป
แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรค่ะ
ก่อนหน้านี้มีจุดที่ตำรวจสงสัยแต่ว่ายังไม่สามารถค้นหาได้
ก็คือร่องน้ำใกล้กับจุดฝังศพน้องกุ๊กกิ๊ก
จุดนี้เป็นร่องน้ำที่เชื่อมระหว่างบ่อน้ำใหญ่ที่พบโครงกระดูก

ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ป้าของนายไอซ์นะป้าเล็กนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการสำรวจเบื้องต้น
เพราะว่าจุดนี้มันมีต้นไม้ขึ้นเยอะมาก
มีต้นมะขามเทศริมตลิ่งล้มลงไปในน้ำ

นั่นคือจุดต้องสงสัยเพียงแต่ว่าอุปสรรคมันเยอะ
คือดำลงไปทีมันก็ค่อนข้างจะอันตรายอะค่ะ
ต้องมีการสอบปากคำให้มันชัดเจนแล้วก็แน่ใจก่อน
ถึงจะสามารถวางแผนค้นหาได้
นอกจากนี้ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ก็บอกว่าจะมีการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
ร่วมกับตำรวจสนเพชรเกษมไปสอบนายไอซ์ในเรือนจำด้วย
เพื่อจะหาศพที่ถูกฆ่าอำพราง
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาหรือว่าดำเนินคดีกับนายไอซ์เพิ่มเติม นะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจเองบอกว่าก็จะเข้าพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหรือไม่
ก็ต้องประสานขอใช้เครื่องสูบน้ำเข้าช่วยเหลือด้วยหรือไม่นะ
ยังต้องรอคำสั่งจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลว่าจะกำหนดแนวทางอย่างไร
เพราะตอนนี้คือหนึ่งรอคุณหมอจากแผนกนิติเวชของสิริราช
ในการคัดแยกแล้วก็ตรวจสอบว่ากระดูกที่พบ
เป็นของมนุษย์เพศใดมีอายุเท่าไหร่และกี่คน
เออมีใครบ้างนะครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษณะ
พัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยความคืบหน้าส่วนหนึ่ง
ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ต้องรอทางแพทย์โรงพยาบาลสิริราช
ในการตรวจพิสูจน์คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับ
เพื่อพิสูจน์ทราบว่ากระดูกทั้งหมดเป็นของใครกี่คนยังไงบ้าง
หากประชาชนหรือผู้ใดมีคนในครอบครัวที่ศูนย์หายไป
โดยเฉพาะตั้งแต่ปี ห้าห้า ถึงปี หกสิบ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่
เพื่อพิสูจน์เปรียบเทียบอัตลักษณ์บุคคลได้
หมายเลขโทรศัพท์ให้ไว้นะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าศูนย์ สอง สองขออภัยศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดของสน.เพชรเกษมเขานะครับ
แล้วก็มีรายงานล่าสุดนะครับผู้สิทธิ์ข่าวกำลังเหมือนรวบรวมพยานรวบรวมพยานอยู่
ว่าตกลงแล้วคนศูนย์หายในบ้านของนายไอซ์มันน่าจะมีกี่คน

คือตอนนี้มี๑เด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่ชาวบ้านบอกว่าเด็กหญิงคนนี้ชอบไปวิ่งเล่นในบ้านของนายไอซ์

นางสาวออยหรือนางสาวออน
สาวใช้ไลน์คนหนึ่งคนนี้น่าจะหาย
แฟนเก่าของนายไอซ์ที่เคยคบหาดูใจกัน
และนายไอซ์เนี่ยไม่พอใจไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแฟนเก่าเนี่ย
ลักทรัพย์ในบ้านของเขาทำให้แฟนเก่าติดคดีลักทรัพย์เนี่ย
คนนี้ไม่รู้หายตัวไปหรือเปล่ายังตามหาอยู่

ชาวบ้านบอกมียายแวร์อีกคนนึง
ยายแวร์เนี่ยเคยเป็นคนทำงานที่บ้านของนายไอซ์
เป็นแม่บ้านที่บ้านในไอซ์เมื่อสองสามปีก่อน
แล้วยายแวร์หายตัวไป โดยที่ไม่รู้หายไปไหน
และข้าวของเครื่องใช้ของยายแวร์เนี่ยยังอยู่บ้านนายไอซ์อยู่เลย
มีหลายคนทีนี้ตำรวจก็เก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วครับ
เพื่อที่จะตรวจสอบกันต่อไปแต่ทีนี้ต้องดูกระดูกก่อน
กระดูกที่ได้เป็นกระดูกใครยังไงกี่ศพกี่คน
แล้วถึงจะขอหมายสารในการเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่อีก
คือมนุษย์มนุษย์หนึ่งคนจะมีกระดูกทั้งร่างสองร้อยหกชิ้น
แต่เนี่ยวันแรก ยี่สิบแปด วันที่สอง สองร้อยแปดสิบแปด นี่มันเกินหนึ่งร่างแล้ว

ต้องรอตรวจสอบกันทั้งหมดทั้งมวลอีกทีนึงนะคะ